เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนในปัจจุบันมีการพัฒนารูปแบบและสีสันให้กับชิ้นงานมากขึ้น
โดยรูปทรงของเครื่องปั้นดินเผา
มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมพัฒนาเพิ่มเติมจากเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นของใช้ในครัวเรือนให้มีความหลากหลายเพื่อประโยชน์ในการนำไปใช้
สำหรับเป็นของประดับตกแต่งบ้านที่รูปแบบการปั้นมีรูปทรงอิสระมากขึ้น
เช่นเป็นรูปทรงตุ๊กตาหรือตัวสัตว์และมีการพัฒนาลวดลายให้กับชิ้นงาน
ด้วยวิธีการดันลายซึ่งใช้ไฟแก๊สช่วยในการตกแต่งลาย
เพิ่มการเขียนสีเพื่อให้ชิ้นงานมีสีสันมีความโดดเด่นสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน